ไปดูเรื่องของพิธีการอุปสมบทแบบโบราณของชาวบ้านที่จังหวัดสุรินทร์
ม
โมทนาสาธุกับพ่อนาคด้วย
ว่าแต่พิธีกรรมนี้ให้นาครับประทานอะไร

ผู้ที่บวชเนี่ยก็คือหมอเอกนักโบราณคดี
ฟังแล้วงงแต่จริงพวกเราคุ้นเคยอยู่บ้าง
ก็ทำการบวชไงเราก็เลยนี่ขอภาพหน่อยภาพอุปสมบทของหมอเอกเขาจัดขึ้นที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เขาบอกว่า
พิธีการต่างจะทำแบบโบราณนะของชาวอีสานใต้
อย่างในคลิปเนี่ยเขา ให้มาเนี่ยไปดูภาพกันหน่อย
ช่วงทำพิธีของการทำขวัญนาคแบบโบราณเนี่ย
เขาบอกว่าในพิธีจะมีบายสีเจ็ดชั้น
เรียกว่าบายสีต้นที่เราเห็นแบบสูงนั่นน่ะเจ็ดชั้นนั่นน่ะ
และจะมีหมอพรามนะเป็นผู้ประกอบพิธีให้
ซึ่งทางหมอพรามก็จะทำพิธีอะไรนี่ป้อนป้อนป้อน ป้อนมะพร้าว
เขาถือว่าน้ำมะพร้าวมันเป็นน้ำบริสุทธิ์ไง
เปรียบเสมือนกับผู้ที่มีศิลป์
นอกจากนี้พ่อน่าจะต้องหลับตาเสี่ยงหยิบขนมจากใบสีทั้งเจ็ดชั้น
จากล่างขึ้นบนลงมากินกินทั้งหมดสามคำพอ
และให้บุพการีคุณพ่อคุณแม่ ทานอีกคนละสามคำ ค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
แบบนี้เราไม่ค่อยได้เห็นนี่ที่ผมบอกไป
บายสีต้นที่บอกว่า มีเจ็ด ชั้นอะ สูงๆแบบเนี้ย ไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นเลย
การบวชเอาจริงแต่ละภูมิภาคแต่ละพื้นที่

แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเพื่อเป็นการส่งให้นาคเข้าไปบวช
ไปเรียนรู้เรื่องของ พระธรรม
ถูกต้องเนี่ยฮะมีภาพแบบนี้มาให้ดูกัน
ขอขอบคุณหลวงพี่หมอเอกนักโบราณคดี